ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงของการย้ายราศีครั้งใหญ่นะ
เพราะฉะนั้นก็มีการเส้นไหว้บูชาพระราหูกันนะครับ
พาไปดูบรรยากาศกันหน่อยกันแล้วกันนะครับในหลากหลายพื้นที่นะครับ
วัดดังสถานที่ต่างนะครับหรือว่าคนดังเขาก็บูชาพระราหูกัน
เริ่มต้นที่เชียงใหม่ก่อนนะครับที่เชียงใหม่เนี่ยนี่เป็นบรรยากาศเมื่อค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
จะเห็นว่าคนเยอะเลยนะครับที่บริเวณศาลพระพิคเนตใกล้สถานีขนส่งเชียงใหม่ นะฮะ
เมื่อค่ำวานนี้นะครับเนืองแน่นไปด้วยผู้คนนะครับมาร่วมพิธีบวงสวงพระราหู
ในการย้ายราศีครั้งใหญ่นะครับ พระราหูได้ย้ายออกจากราศีมิถุนแล้วก็ราศีธนูนะครับ
เข้าสู่ราศีพฤศพแล้วก็ราศีพิจิกนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะฮะ
แต่ละคนที่เข้าร่วมพิธีก็นำเครื่องเส้นไหว้เป็นของดำแปดอย่างนะฮะของดำแปดอย่างในการบูชาพระราหูนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีหลากหลายอย่างบางท่านก็จะหาของดำตามเท่าที่หาได้นะฮะแปดอย่างนะครับ
เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลคุ้มครองดวงชะตาเปลี่ยนจากดวงร้ายให้กลายเป็นดีนะฮะ
เดี๋ยวฟังเสียงของผู้ที่เดินทางมานะครับ
ขอให้การงานเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ค้าขายดีค่ะพอดีทำกิจการค้าขายด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครปฐมค่ะที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีนะคะ
คนก็เดินทางไปทำพิธีไหว้บูชาพระราหูย้ายราศีครั้งใหญ่เลยนะคะ
มีพระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรืออาจารย์แป๊ะเกจิดังท่านเจ้าอาวาส
เป็นผู้ประกอบพิธีให้ค่ะ ครับ ไปดู นางเอกซุปตาหน่อยนะครับ
คุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อนะครับเมื่อคืนนี้ก็เปิดบ้าน
ไหว้บูชาพระราหูนะครับมีหมอช้างนะฮะ
ที่มาร่วมพิธีด้วยนะครับเพื่อนเพื่อนนักแสดงอีกเยอะแยะนะฮะ
คุณเมเฟื่องอารมณ์นี่ก็มานี่นะฮะอีกหลายท่านนะครับ
คุณอ้ำก็โพสต์ภาพไว้ในอินสตราแกรมส่วนตัวนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับคือคุณอ้ำเองเนี่ยเกิดวันที่ห้าธันวาคม
ตรงกับราศีพิจิกษ์นะฮะซึ่งพระราหูย้ายเข้าพอดีนะครับ
ก็เลยต้องบูชาพระราหูเส้นไหว้กันนะครับ
เราสอบถามหมอช้างไปนะครับหมอช้างบอกว่า
คุณอ้ำเนี่ยไห้พระราหูเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ปีนี้ตั้งใจมากที่จะไหว้เพื่อรับพระราหู
ในการย้ายเข้ามาในดวงชะตาราศีนะครับ
ทีนี้เพื่อนเยอะก็เลยมากันเยอะแยะไปหมด

ซึ่ง หมอช้างบอกว่าทำไมปีนี้ประชาชนถึงให้ความสำคัญกับการไหว้พระราหูมาก
เนื่องจากเพราะว่าช่วงนี้หลายคนมีความกังวลใจในหลายเรื่อง

การงานการเงินแล้วพอมีการเปลี่ยนราศีครั้งใหญ่
พระราหูย้ายเข้าไปตรงราศีไหนก็ต้องมีการไหว้รับกัน
ราศีไหนออกก็ไหว้ออกเนี่ยนะฮะเพื่อจะได้มีโชคมีลาบจะได้มีความสุข